คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เมื่อวานเราเล่าไปสั้นวันนี้เราตามให้ต่อ
เพราะว่าคุณผู้ชมส่งข้อความมาคุยกันเยอะมากเลยว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อ
จะเกิดเรื่องแบบนี้ที่นครราชศรีมาเด็กผู้หญิงอายุสี่ขวบอะค่ะ
ไปเล่นกับขาโต๊ะที่มันเป็นเหล็กเป็นโครงแล้วมันพับได้
แล้วพอเด็กไปเล่นศีรษะไปติดอยู่แล้วก็มันไปติดอยู่ที่คอ
แล้วพอมันพับลงมาเนี่ยมันหนีบแล้วน้องด้วยความเป็นเด็กเอาออกไม่ได้
คือน้องถึงขั้นขาดอากาศหายใจจนเสียชีวิตเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะคุณพ่อของน้องเนี่ยโอ้โหรับไม่ได้เลยเมื่อวานที่ให้ดูภาพไปเนอะ
แทบจะแบบกระทืบกระทืบไอ้ขาเหล็กอันนี้ที่มันฆ่าชีวิตน้องไปอะค่ะ

คือลักษณะเหมือนน้องกำลังนั่งเล่นเหมือนนั่งพิง

เล่นอยู่กับใครครับ อ๋อเล่นกันอยู่สองคนเป็นพี่น้องกันนะฮะ เล่นอยู่กับน้อง

มันก็ออกบ่ได้เนาะ

ไอ้ขาตั้งโต๊ะอันนี้

พ่อของเด็กก็คือนายสมชัยกระโพอายุยี่สิบ
น้องน้ำขิงเด็กหญิงวัยสี่ขวบไป
ปกติน้องน้ำขิงจะวิ่งเล่นอยู่รอบบ้านกับน้องชาย

พ่อบอกว่ารู้สึกผิดสังเกตลูกเงียบหายไปนาน
เดินตามหาตะโกนเรียกไม่มีเสียงตอบ
เดินไปหลังบ้านน้องนิ่งหมดสติไปแล้ว
โครงเหล็กโต๊ะพับเนี่ยค่ะ

ก็รีบนำร่างลูกสาวออกมา

พ่อโมโหเนี่ยกระทืบไอ้โครงเหล็กเนี้ย
เหยียบแบบเอาให้มันพังไปเลย
คุณพ่อบอกว่าพยายามจะผายปอดพยายามจะปั๊มหัวใจ
พยายามจะช่วยน้องน้ำขิงแต่ช่วยไม่ทันค่ะ
มันเป็นเรื่องที่สลดใจจริงนะคะ
คุณย่าของน้องคือร้องไห้แทบขาดใจ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านใหม่ทันตะวัน
ตำบลบ้านราชอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมา
สภาพศพของน้องมีรอยอยู่ที่คอนะคะ
จุดอื่นไม่มีแผลอะไรเลย

เบื้องต้นเนี่ยค่ะตำรวจสพเสริงสาง
ก็สรุปว่าก็เป็นอุบัติเหตุนั่นแหละ
คือเด็กคงจะไปเล่นโดยที่ไม่รู้
แล้วมันหนีบหายใจไม่ออกเอาออกเองไม่ได้
วันนี้ครอบครัวของน้องน้ำขิงจัดงานศพที่บ้านค่ะ
นางคำนันกระโพอายุห้าสิบเจ็ดคุณย่าของน้อง
กอดรูปหลานร้องไห้ตลอดเวลา
บอกว่าให้กลับมาหาย่าเถอะกลับมาหาย่าเถอะ

กอดรูปหลานสาวเอาไว้
มีกระโปรงนักเรียนที่เพิ่งซื้อให้
เพราะว่าหลานกำลังเข้าเรียนชั้นอนุบาล

โครงโต๊ะพับตัวเนี้ย ที่เป็นขาเหล็กอะ ครับ
มาจากบ้านป้าที่อยู่ข้างบ้าน จริงจริงแล้วน้องลากเล่นอยู่สองสามวันแล้วนะคะ อ่า
ลากไปลากมาลากไปลากมาย่าก็กังวลบอกเดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุ
เอาไปซ่อนหลังบ้าน ย่าเอาไปซ่อนหลังบ้าน เอาไปซ่อนแล้วนะ อืม
แต่หลานก็ตามไปเจอแล้วยังเอามาเล่น ครับ
กลายเป็นเกิดเหตุสลดขึ้นแบบนี้ค่ะย่าบอกว่ามันเหมือนมีรางสังหรณ์อยู่นิดนึงด้วย
คืนก่อนเกิดเหตุฝันฝันว่าหลานสาวเอาสร้อยพระมาให้แต่สร้อยขาด
คนในพื้นที่เชื่อว่ามันเป็นลางร้ายจะทำให้สูญเสียของรัก
แต่ไม่คิดว่าจะต้องมาสูญเสียหลานสาวไปแบบนี้นะคะนี่คืออุทาหรณ์ค่ะ
การดูแลเด็กเล็กต้องดูแลไม่ให้ห่างกายไม่ให้ห่างสายตาเลยจริง
สารจะออกไงนะไอ้น้องก็ไม่รู้ภาษามีหลานผู้หญิงคนเดียว

มีแต่ลูกชายมีหลานคนเดียว

กินข้าวก็ไม่ได้สองวันแล้ว

เราสูญเสียไปแล้วเราเอาคืนไม่ได้
คุณพ่อก็ร้องไห้ตลอดเวลาเหมือนกัน
ทำใจไม่ได้จริงที่ต้องสูญเสียลูกสาวไปแบบนี้
พ่อบอกว่าลูกจะอยู่กับปู่กับย่า

ปู่ไปกรีดยางกลับมาแล้วก็งีบ
ก่อนเกิดเหตุก็ยังเห็นเด็กวิ่งเล่นนะคะ

ก็นึกว่าอ๋อลูกคงอยู่กับย่าเหมือนปกติ
เพราะว่าย่ากลับมาจากทำธุระแล้ว

ที่เล่นอยู่กับน้องน้ำขิงวิ่งมาบอก

ลูกชายเดินไปชี้ด้วยความเด็กสามขวบอะค่ะ

พ่อไปเปิดหลังบ้านดูโอ้โห
น้องน้ำขิงถูกโครงเหล็กโต๊ะพับ
หนีบคอนิ่งไปเลยอยู่ที่พื้น
พยายามจะช่วยแต่ช่วยไม่ทัน
แป๊บเดียวผมก็ผมก็ละสายตาแบบนึกว่าไปกับย่าเขา เสี้ยววินาทีแบบ แป๊บเดียวจริงๆ ถ้าผมไปเห็นที่ว่า ยังดิ้นยังอะไรอยู่ผมยังช่วยทัน อันนี้ผมไปเห็นเขานอนนิ่งแล้ว แล้วก็ไปอุ้มมาผมมาผายปอดผม
ใจก็ไม่ฟื้นไปร้านค้าก็ไปซื้อขนมห่อนี้มา ห่อสุดท้ายของเขา

คุณผู้ชมมันเสี้ยววินาทีจริง

แม่บอกว่าเมื่อวานนี้ไปรับจ้างถอนมันสัมปะหลัง

รู้ข่าวจากญาติเข่าสุดเลยค่ะแม่เสียใจมาก
ลูกสาวกำลังอยู่ในวัยที่น่ารักเป็นเด็กร่าเริงชอบเต้น
ก่อนจะเสียชีวิตก็รบเราให้แม่

โกโกวาเด็กจะชอบ นี่คุณแม่คุณแม่เลยซื้อมาให้

ซื้อชุดให้แล้วแม่บอกกำลังจะซื้อกระเป๋าให้

แม่ก็ตัดสินใจเข้าตัวอำเภอเสริงสางนะคะ
ครับ ยี่สิบกิโลไปซื้อชุดมาให้ลูกอะตามที่ลูกบอกอะว่าอยากได้

ก็คงจะเห็นตามที่เขาเป็นกระแสนิยมกันอยู่ตอนนี้ใช่ไหม
ตามภาษาเด็ก ไม่น่าเชื่อเลยนะ ค่ะ